คุณผู้ชมคะมีประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะที่ตั้งใจจะแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยการนั่งวิวแชร์ด้วยการเดินด้วยการวิ่งมาจากจังหวัดต่าง ครับ
เข้ามาในพื้นที่กรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าไปยังพระบรมมหาราชวังนะคะ
หนุ่มใหญ่พิการนั่งวิวแชร์สองล้อจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ตั้งใจที่จะเข้ามาที่กรุงเทพมหานครเพื่อไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตอนนี้มาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเดินมานะคะจากทองผาภูมิกาญจนบุรี
ไม่ใส่รองเท้าเดินเท้าเปล่ามาเลยนะคะตอนนี้มาถึงที่จังหวัดราชบุรีแล้วค่ะ
บริเวณหน้าเทศบาลเมืองท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นายปัญญาศรีทองอายุห้าสิบเก้าปีนายสมชายฉุนมีอายุห้าสิบสี่ปี
และนายโมฮัมหมัดอักบานอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ชาวตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมเพื่อนอีกสามคนร่วมกันเดินเท้าจากบ้านเกิดจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระบรมมหาราชวัง
ทั้งหมดแต่งกายสวมใส่ชุดดำแต่ไม่ใส่รองเท้าค่ะ
มีพระบรมชายลักษณ์ห้อยคอและผูกธงชาติไทยไว้ด้านหลัง
โดยเดินเท้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลบ้านโป่ง
และชาวบ้านมอบสิ่งของมอบอาหารมอบเครื่องดื่มให้
และมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านโป่งคอยตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้ด้วย
ทั้งหมดตั้งเป้าว่าอีกสองวันน่าจะเดินถึงเป้าหมายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสมปองจุ้ยพลับอายุ สี่สิบแปด ปี
ชาวบ้านตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
ผู้พิการแขนและขาด้านซ้ายเป็นผลจากอุบัติเหตุถูกรถไฟชนขณะอายุ แปด ปี
ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า
ออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
ด้วยรถวิวแชร์สองล้อและบังคับทิศทางด้วยเท้าขวา
มีลูกชายสามคนและมีภรรยาคอยติดตามให้กำลังใจ
โดยนายสมปองจุ้ยพลับเดินทางเข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมแล้วนะคะ
คาดว่าจะใช้เวลาในการเดินทางอีกประมาณ สิบห้า วัน
จะถึงพระบรมมหาราชวังค่ะ